เหตุการณ์นี้ที่อายุทยาเป็นความคืบหน้าครับ
เมื่อวานนี้ข่าวนี้บีบหัวใจมากเลย

บ้านหลังนี้อยู่กันสามคนพ่อแม่ลูก
แต่ว่าตอนช่วงเช้าลูกสาวออกไปทำงาน
แล้วก็คุณตาเนี่ยพายเรือข้ามแม่น้ำไปธนาคาร
ก็จะเหลือแค่คุณยายอยู่บ้านแค่คนเดียว
ปรากฏเกิดไฟไหม้ แล้วคุณยายพยายามจะหนีออกมาแล้วล่ะครับ โอ้ย
แต่ว่าด้วยความเป็นห่วงมีทองอยู่หลายสิบบาท
กลับเข้าไปเอาทองที่เก็บเอาไว้สะสมมาเกือบทั้งชีวิต
หลังจากนั้นสุดท้ายโดนไฟคลอกครับ
คุณตานี่พอรู้ข่าวกลับมานี่คือร้องไห้ถามหาเมียผมอยู่ไหนเมียผมอยู่ไหน
เศร้ามากเนี่ยเนี่ย จังหวะเนี้ยคือเห็นแกร้องไห้แล้วก็ถามถึงแต่ยายอยู่ไหนยายอยู่ไหนอยู่นั่นน่ะ ยืนไม่ไหวอะ
นี่ครับคือเขาอยู่เป็นคู่ชีวิตกันมาหกสิบกว่าปี
ตั้งแต่คุณตายังเป็นหนุ่มเป็นทหาร คุณตาก็ไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะครับ

นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็ลงพื้นที่ไปให้กำลังใจคุณตาสำอางอายุ แปดสิบห้า
บ้านโดนไฟไหม้ เมียเองก็ต้องมาถูกไฟคลอกตาย
แสดงความเสียใจด้วยนะครับ คุณยายทองถุงอายุ เจ็ดสิบหก ตายในกองเพลิงครับ
และอย่างที่บอกว่าคุณยายน่าจะกลับเข้าไปเพื่อไปเอาทองที่เก็บสะสมมาเกือบทั้งชีวิต
หนักหลายสิบบาทเลย ตอนแรกคิดว่าสงสัยคงอยู่ในบ้านนั่นแหละ
ที่ไหนได้หารอบๆบ้านครับปรากฏว่าไปเจอเป็นกระป๋องใส่ทองคำ
น้ำหนักประมาณยี่สิบบาทคือข้างในนั้นมีทั้งพระเลี่ยมทอง
มีทั้งทองคำมีทั้งเข็มขัดนาคและนี่คือบางส่วนที่ถูกไฟเผา
คือคุณยายคงโยนกระป๋องนี้ออกมาก่อนโยนลงมาทางหน้าต่าง
แล้วตัวคุณยายเองพยายามจะหนีออกมาแล้วแหละแต่คงไม่ทัน
คุณยายขาไม่ค่อยดีด้วยครับคุณตาบอกว่าคือเหมือนกับคุณยายเคยผ่าตัดขา
ก็เลยอาจจะไม่ค่อยได้แข็งแรง เคลื่อนไหวตัวเองไม่ได้คล่องแคล่ว มากนัก ค่ะ ไม่สะดวก อืม
แล้วมันมีทองบางส่วนที่เก็บไว้ใต้เตียงด้วยคุณยายคงอยากจะกลับไปเอา
เหตุผลที่คุณยายต้องการจะเอาทองออกมาด้วยเพราะอะไร
ก็คาดว่าเป็นห่วงลูกหลานและครอบครัว
ถ้าหากว่าสุดท้ายแล้วต้องสูญเสียบ้านไปเพราะไฟไหม้
มีเงินมีทองติดตัวเอาไว้ก็ไปเริ่มต้นใหม่ได้
คุณยายคงคิดถึงคนในครอบครัวและคนข้างหลัง
แต่สุดท้ายคือก็มาเกิดเหตุการณ์น่าเศร้านี้นะครับ
ทีนี้พอคนเขารู้ข่าวเนี่ยทุกคนก็สงสาร
เมื่อวานนี้เห็นว่ามีการเปิดบัญชีรับบริจาคช่วยเหลือคุณตาสำอาง
เพราะว่าเมียก็ตายบ้านก็ไฟไหม้
ลูกสาวเองก็ยังช็อกคุณตาก็ตั้งตัวไม่ถูกทำยังไงดี
ปรากฏว่าเพียงแค่คืนเดียวเงินหลั่งไหลเข้ามาทานน้ำใจห้าล้านสองแสนกว่าบาท

แล้วคุณตาพอรู้ข่าวนะคุณขวัญคุณผู้ชมคุณตาตกใจบอก
ทำไมมันเยอะขนาดนั้นน่ะพอเลยพอแล้วปิดปิดบัญชีผมไม่เอาแล้ว
เอาพอแค่นี้เลย มันเยอะเกินไปเออมันเยอะเกินไปแล้ว อะไรเงี้ย
บอกนี่มันเยอะเกินไปแล้วพอแล้วขอบคุณทุกคนที่ช่วยเหลือในครั้งนี้จริง
คุณตาก็ยังทำใจไม่ได้นะครับคือเห็นว่ายังกินไม่ได้นอนไม่หลับ
เพราะว่ามันเป็นความสูญเสียครั้งใหญ่ในชีวิตอะ ค่ะ
คุณตาขอบคุณทุกๆน้ำใจที่ส่งมาให้จริงๆฟังคุณตาสำอางครับ
ปิดแล้ว เอาเกรงใจเขา เกรงใจ ลูกชายก็จะสั่งปิดแล้วแม่พอ มันเกินไปก็ เออก็นั่นแหละเขาสั่งปิดต้องเชื่อเขาลูกชาย ทำไมอะทำไมอะตา เกรงใจ ก็เดี๋ยว คนเขาอยากช่วยตาเขาสงสารตาไง ก็เดี๋ยวในในระดับหนึ่งครับ พอได้ระดับพอนั่นน่ะ ทำบ้านหลังเล็กๆแค่หลังนะพอ อืมครับพอ

แล้ว ไม่เอาแล้ว แต่ขอบคุณคุณตาด้วยครับที่ คุณตาอยากขอบคุณคนที่เขาช่วยคุณตาไงมั่ง
ขอบคุณนะ

หมดเลยไม่มีเหลือเสื้อผ้ายังไม่เหลือสักตัว
เป็นกำลังใจให้กับคุณตาและครอบครัวนะครับ
จากนี้ไปก็เหลือพ่อลูกแล้ว

เพราะว่าคือภายนอกอาจจะเห็นเวลาคุณตาร้องไห้

ต้องดูแลเป็นพิเศษเป็นกำลังใจให้ครับ